มาเอาใจช่วยทั้งเจ้าหน้าที่และครอบครัวของคุณลุงบุญมีอายุ หกสิบแปด ปีที่หายเข้าป่าไปนะคะ
ถ้านับจนถึงวันนี้นะหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาอย่างเต็มที่นะคะ
แต่หนึ่งอย่างที่จะต้องทำควบคู่กันไป
ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของกำลังใจ

คือการทำพิธีเปิดป่า
ได้มีการเชิญพระมาทำบุญที่บริเวณชายป่า
เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจของเจ้าหน้าที่

ที่กองอำนวยการการค้นหานายบุญมีจันแปลงเงินอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ ที่หายตัวไปในป่าชุมชนบ้านไร่ ที่จังหวัดเชียงราย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เจ็ด วันเข้าไปแล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านนิมนต์พระอาจารย์สมคิดจิตตะ
วัดท่าเดือมาทำพิธีกรวดน้ำแผ่เมตตา
ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาให้หาลุงเจอค่ะ
มีทูบเทียนมีดอกไม้มีเหรียญตราครุฑ

ขอเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเปิดทางให้จู่ค่ะ
จักรจันทร์ร้องดังขึ้นเลยระงมเลยทั้งป่า
ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะปักทูบบริเวณโคนต้นไม้
เชื่อว่าเป็นพระธาตุเก่าก็คือลักษณะเป็นเจดี
ส่วนสาเหตุที่ต้องทำพิธีบนนี้
ที่น้องสาว ของคุณลุงบุญมี นำตัวมานำมาทำพิธีเนี่ยนะคะ ขอ ไทยขอถอน
บอกตรงกันบอกว่าลุงบุญมียังอยู่ในป่านั่นแหละ
มีชีวิตอยู่หลังเจ็ดวันเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าจะปล่อยลุงบุญมีออกมา
อย่างไรก็ตามนะคะชาวบ้านเองผู้ใหญ่บ้านกู้ภัย
รวมถึงทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปแล้ว
ก็ไปช่วยกันตามหาลุงบุญมีตามจุดที่เคยพบเบาะแส
ไม่ว่าจะเป็นการพบรอยเท้าการพบใบไม้ที่ใช้ปูนอน
ก็พบว่ารอยดังกล่าวมันหายไปแล้ว

รอยเท้ากับรอยใบไม้ที่เอามากองรวมกัน
ใช้ปูนอนลักษณะคือมีคนนอนทับ
แต่มันหายไปแล้วตอนนี้เพราะว่ามันมีฝนค่ะ
ตกลงมาอย่างหนักช่วงกลางคืนนะคะ
นางช่วยสมศรีน้องสาวของคุณลุงบุญมีคนที่หายตัวไปบอกว่า
ยังคงมีความหวังตลอดค่ะว่าพี่ชายจะกลับมาตามคำทำนายนะคะ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาน่าจะเป็นเพราะเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ
และเมื่อวานนี้นะคะ มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น
ช่วงที่นายอำเภอแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าจะหยุดการค้นหา

จู่ค่ะโต๊ะตรงจุดบริการหักลงมาเลย
ไม่มีสาเหตุเลยจู่หักลงมาเลย
ชาวบ้านก็ต่างพูดกันถึงเรื่องนี้นะคะ
อาจจะเป็นวิญญาณของพี่ชาย
ก็คือของคุณลุงบุญมีหรือเปล่าที่ทำให้โต๊ะหัก
แต่ส่วนตัวเธอเองยังเชื่อหมอดูนะ

ไม่ใช่วิญญาณของพี่ชายแน่นอนพี่ชายยังไม่ตายเนี่ยนะคะ
เอาไปสอบถามคนที่เห็นคุณลุงบุญมีคนสุดท้าย
ชื่อว่านางสาววันนาอินตะเลิศอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้าน
บอกว่าเห็นลุงบุญมีตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนประมาณ แปดโมง
ลุงบุญมีสะพายย่างไว้ด้านหลังเดินมุ่งหน้าเข้าป่าตามปกติ
เป็นภาพที่เธอเคยเห็นเป็นปกติเลย
แต่วันนั้นมีเรื่องแปลกคือขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านคุณลุงบุญมี
คุณลุงบุญมีหันมายิ้มให้เธอบอกว่าแปลกมากเลยอะ
ปกติลุงบุญมีไม่เคยหันมายิ้มให้แบบนี้
ส่วนที่เจ้าหน้าที่ยังหาคุณลุงบุญมีไม่เจอนะคะ
ตัวเธอเองเชื่อว่าน่าจะมีความอาถรรพ์มาบดบังเอาไว้
ป่าตรงนี้ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่บอกว่า
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เข้าไปจะต้องไหว้ก่อน
จะต้องแบ่งอาหารบางส่วนให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา

อันนี้เป็นข้อมูลนะคะจากคนที่เห็นคุณลุงบุญมีคนสุดท้ายนะคะ
สรุปเกี่ยวกับเรื่องของรอยร่องรอยต่าง
จากการค้นหาเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะ
สิ่งที่เจอประกอบไปด้วยรอยเท้าที่ไม่สวมรองเท้าอยู่ใกล้ลำห้วย
มีก้นบุหรี่มีใบไม้ที่เอามารวมกันคาดว่าจะใช้รองนอน
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวของคุณลุงบุญมี
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคุณลุงบุญมียังคงมีชีวิตอยู่นะคะ
ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองให้ตามหาเจอ
ให้กำลังใจครอบครัวด้วยแล้วก็ให้กำลังใจคุณลุงบุญมี

อ่าขอให้เจอโดยเร็ววันนะคะ